คุณผู้ชมคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เดือดมาก
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะจิกหัวเพื่อนเรียนกันตั้งแต่สมัยประถม
จิกหัวขึ้นโรงพักทำไมถึงโกรธได้เบอร์นี้
เขาบอกว่าก็ผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำให้ชีวิตเขาพังพินาศ
นี่ถ้าเกิดว่ามีปืนอยู่ในมือตอนนี้
โอ้ ระเบิดกระโหลกไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆนะคะ แต่อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ เรียกตำรวจเลยก็ได้ค่ะ ใช่คุยข้างบนก็ได้ แต่เวลาโกงคนอื่นมันโกงได้
นี่มึงอย่ามาหนี นู่นไปคุยนู่น ไปลงมันเถอะ ไปลงมันเถอะ พี่พี่พี่พี่พี่
พี่พี่พี่พี่พี่พี่ ปล่อยไปลงมันเถอะตำรวจบอกเป็นสิทธิ์หนูอะ ไม่พี่พี่พี่พี่ พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น สิทธิ์หนูก็เหมือนกัน เอาไปก่อนทุกเกินไป
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับคุณ
ค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เออ นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปพบกับคุณอ้อมคุณอ้อมเป็นใครอะ
เธอบอกว่าเธอเป็นคนจิกหัวผู้หญิงคนนั้น
นะคะแล้วเธอก็เป็นผู้เสียหายด้วย
ผู้เสียหายอะไรอะคะ อ้อมเอออยากรู้ฮะ
คุณอ้อมเนี่ยบ้านอยู่ฉะเชิงเซานะคะ

ตกลงเจรจากันไม่ได้เรื่องเงินเงินอะไรอะ
คุณอ้อมบอกว่าคนที่ดิฉันจิกหัวเนี่ย
หลอกดิฉันค่ะหลอกให้ไปร่วมลงทุน

เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถมพี่บุ๊ค

โอ้โหเรื่องเงินเรื่องทองจริงไม่อยากลงทุนด้วยกัน

เขาบอกว่าถ้าลงทุนกันระหว่างเพื่อนเนี่ย

จริงค่ะนะคะคุณอ้อมบอกว่า
ถูกหลอกให้มาร่วมลงทุนเป็นเงินสิบสองล้านบาท
แล้วคุณอ้อมไปกู่ธนาคารขายรถอีกเจ็ดคัน
เสร็จแล้วโดนหลอกยี่สิบกว่าล้าน

แล้วไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

เธอเป็นคนจิกผมผู้หญิงคนนี้เพื่อนคนนี้ขึ้นโรงพัก

เพราะมันมีคนอื่นที่เป็นเหยื่อก็คือว่า

พอมาแจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจในท้องที่เนี่ย
นัดให้เหยื่อกับคนที่โดนจิกหัวเนี่ย
มาเจรจากันพอ คุณอ้อม รู้ มาพร้อมๆกัน

เจอหน้าก็เลยนี่แหละค่ะจิกหัวแบบนี้นะคะ
วันนั้นที่เจอที่โรงพักคือเขาไปเจรจากับผู้เสียหายอีกคนนึง
แล้วพวกเราสามสี่คนนะคะ
เป็นผู้เสียหายเลยรวมตัวกัน

ไอ้ที่หลอกเราไปเนี่ยคือไปทำอะไร
แล้วพอดีวันนั้นเจอเขาแล้วเขาเดินหนี

มีอะไรถ้ามีอะไรก็ให้นัดทีละคน
ด้วยความที่แบบมันแบบคือมันทำเราหมดตัว
ชีวิตเราพังเพราะความไว้ใจเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น
คุณอ้อมเธอบอกว่าเธอเจ็บใจนะเพื่อนมาทำชีวิตเราพัง
มาทำให้หมดตัวแล้วก็มันไม่ได้มีแค่เรื่องเฉพาะ
นี่ล่าสุดมันมีเรื่องถ้าย้อนกลับไปอีกนะ

ค่ะย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหกสามพี่บุ๊คนะคะ

ที่ทำให้คุณอ้อมตายใจเชื่อใจเพื่อนคนนี้สนิทใจเลย
ก็คือตอนนั้นเพื่อนคนนี้มาขอยืมเงินห้าพันบาท
แล้วก็บอกว่าจะคืนคืนไหมคืนจริง
คืนพร้อมกับดอกเบี้ยอีกห้าร้อยบาท
กลายเป็นว่ายืมห้าพันแต่คุณอ้อมได้คืนห้าพันห้าร้อยบาท

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเอาล่ะเพื่อนคนนั้นก็เลยเปิดปฏิบัติการ
แล้วก็เอาเงินไปลงทุนสร้างปั๊มน้ำมันรวมแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

คุณอ้อมก็ลงทุนด้วยนะคะเพราะความสนิทแล้วก็ไว้ใจ
แต่สุดท้ายหลอกค่ะกลับมาทำกับตนแบบนี้
คุณอ้อมบอกว่าทันโทษนะคะวันนั้นถ้ามีปืนในมือเนี่ยยิงทิ้งแน่นอน
คุณอ้อมดีแล้วที่ไม่มีปืนอย่าเลยเดี๋ยวคุณจะติดคุกติดตารางไม่เอา

แค่ลากขึ้นให้ตำรวจเขาจัดการพอ
ค่ะนะคะแล้วตอนนี้คุณอ้อมบอกว่าทุกข์ทรมานใจมากเลยนะคะ
เพราะเงินที่ลงทุนไปนอกจากเงินคุณอ้อมแล้วยังมีเงินครอบครัวอีกด้วยนะคะ

เงินที่หลอกคุณอ้อมไปยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
คนที่หลอกไปเนี่ยโอ้โหกินหรูอยู่สบายมีบ้านหลังใหญ่โต

ทำฉันหมดตัวเธออยู่สบายเชียว

ก็เลยต้องลากขึ้นโรงพักแบบนี้ด้วยความโมโหนะฮะ